คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นี่เลยค่ะ

นานทีปีหนนะคะจะออกงานคู่กับพ่อรองค่ะ

งานนี้เขาออกแบบทั้งครอบครัว

ซึ่งบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยคว้าตัวมาเล่าโมเมนต์

วัยเก้าขวบเข้าไปไหว้คุณยาย
รวมไปถึงลีลาการออดอ้อนคุณตาของน้องพรีมค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นยาใจให้ทั้งพ่อรองนะคะ

ขออยู่ถึงเก้าสิบเก้าปีเลย

อีกเก้าสิบเก้าเอ่อถ้าอายุเก้าสิบเก้าเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยผิวพันธผ่องใสขึ้นมาก
ไปฟังเสียงพ่อรองกับพี่ยุ้ยกันหน่อยค่ะ

หมอบอกเก้าสิบห้าจะเริ่มไอเล็กน้อย
สิบสาม อีกยี่สิบสองปี
ระหว่างลูกสาวกับหลานนี้รักใครบ้าง

ไปหาคุณแม่ด้วยกันพาเขาไปด้วย

คุณยายคุณยายจะกลับบ้านเมื่อไหร่
ถือว่าหลานนี่ชูใจพ่อรองมาก
ที่สุดและเป็นกำลังใจอย่างดีที่สุด
ยิ่งกว่ายาชนิดใดทั้งสิ้น

ยิ่งชื่นใจเนอะไม่ต้องกินยาอะไรอะ

ใช่นะคะอันนี้แหละคือความสุขของผู้สูงวัยเนาะ